คุณกำลังรู้สึกไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวคุณเองอยู่ใช่ไหม
ไหนหน้าท้องที่ยื่นล้นออกมา หรือต้นแขนที่แสนจะห้อยย้อย
อีกทั้งการบริหารแบบเดิมๆก็แสนจะน่าเบื่อและไม่เห็นผล
ที่คุณบริหารได้ถึง หก ท่าบริหารในเครื่องเดียว
ผู้ช่วยที่จะทำให้คุณมีรูปร่างเซ็กซี่

การซิทอัพแบบเดิมๆที่มีแต่ทิ้งความปวดเมื่อยไว้ให้

ที่ช่วยเพิ่มแรงต้านขณะที่เอนตัวลง

ทำให้คุณเหมือนได้รับการบริหารถึงสองเท่า
ยิ่งกว่านั้นยังสามารถเอนตัวลงได้สูงสุดถึง สองร้อย องศา
ให้คุณบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องได้อย่างตรงจุด
ไม่ว่าจะเป็นซิทอัพ บริหารช่วงขา พุชอัพ

หรือบริหารต้นแขนร่วมกับสายแรงต้าน

และมาพร้อมที่บริหารช่วงขา ซึ่งสามารถปรับแรงต้านได้ถึง สาม ระดับ และสายจับแรงต้านอีก สอง เส้น โครงสร้างผลิตจากเหล็กที่มีความแข็งแรงทนทาน สามาร
รองรับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม Rock Gym จะให้คุณกระชับสัดส่วน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และผ่อนคลายหลังจากการบริหาร ให้คุณมีรูปร่างเซ็กซี่